เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะล่าสุดเราไปเจอ

โอ้โหสาวแท้สาวเทียมหัวใจสั่นไปหมดค่ะ ตอนแรกยังผอม
ผอมอยู่เลยนะเข้าวงการ เขาฟิตไงเขาต้องเล่นละครเรื่องนี้ค่ะ

บอกว่าที่ฟิตหุ่นคุมอาหารเนี่ย

งานปังแบบนี้นะคะเจ้าตัวรับบอกว่า
อ้าวมีอีกมุมนึงเพิ่งทำทำเหมือนกันนะจ๊ะ
สวดมนต์ขอพระขอพรนะคะแต่ไม่ถึงกับมูเตลูค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจดิฉันแอบอกหักนิดนึง
ยังไงคะ แน็กรับตรงๆว่า ว่า

แต่สักพักพอมาเจอพี่แจ๊กกะรีนขอโสดเลย

แล้วเดี๋ยวนะแล้วเราก็เอออไปกับเขาอะ

ไม่ตอนแรกก็เขียนมานึกว่าเขามีแฟนสักพักอ้าวโสด

เพราะตอนนี้อยากทุ่มเทเวลาให้กับงานนะคะ
แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงก่อนค่ะ

คือแล้วเราเองก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีได้ด้วยในอนาคต
เพราะฉะนั้นต้องทำตรงนี้ให้แข็งแรงก่อน

เพราะฉะนั้นก็คือผมขอสร้างตัวของผมเองให้มันดีก่อนละกัน

ควรในเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็แบบว่ารักษาศีลอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ
ส่วนในเรื่องของคุณค่าทางจิตใจหรือว่าแรงดึงดูด
จะไปขออะไรเนี่ยขอเทพก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
การขอของผมเนี่ยผมมักจะขอตอนนี้นะขอในเรื่องที่ว่า
ขอให้เราทำอะไรได้อย่างที่เราต้องการ
เพื่อให้มันเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับคนรอบด้าน
การที่มีสิ่งที่มูโอเคมันเป็นสิ่งที่ ยึดเหนียวและปลอดภัยในใจ
เก็บไว้ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือคุณเองทั้งนั้นแหละ
โอ้โหนะคะไปดูนางเอกกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องนิ้งสรรญาค่ะยอมรับนะคะว่าเขาก็เชื่อ
แล้วก็ศรัทธาองค์เทพเหมือนกันอย่างพระแม่รักษมี
คุณผู้ชมโอ้โหเธอเป็นนางเอกน้องใหม่นะคะแต่ว่านับถือแล้วก็บูชามากค่ะ
มีโอกาสก็ไปกราบไหว้บอกเลยนะคะว่าปีนี้พระแม่รักษมีมาจริง
อย่างก่อนหน้านี้นะคะที่คุณวุ้นเส้นเขาไปสร้างไว้แล้วคนไปกราบไหว้ขอพร
ของานได้มาขอความรักยังรออยู่ค่ะ

มันทำให้ธุรกิจเขามัน ขายได้ ทีม งานกระซิบมาบอกว่าคุณวุ้นเส้นคืนละแสนนะนอนโรงแรมอะ แม่ไปบูชา โอ้ย แต่เขายอมเพราะอยู่ใกล้ๆแม่แล้วมันสบายใจมันปัง
สรัญญานางเอกคนนี้แหละค่ะเหมือนกันหนูก็แบบ happy มีความสุขมากนะคะเพราะว่าขอพรแล้วก็ได้ค่ะส่วนเรื่องความรักนะคะก็ค่ะ

เล่าถึงโมเมนต์นะคะชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่มีราคาราวหลักหมื่น

เธอบอกว่าน้องเนี่ยน่ารักเนี่ยคุณผู้ชม
น้องน่ารักขี้อ้อนถูกชะตาเลยซื้อมาดูแลค่ะ

อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็คิดว่ามันมันมีเหตุผลเสมอ
เราก็เลยไปไหว้เพื่อความสบายใจของเราด้วย
ไปบอกเคารพท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อความสบายใจขอให้แบบเออให้เล่นได้
เราจะเล่นเป็นท่านไปขออนุญาตไปทำแบบบอกว่าเออเราทำสิ่งดีนะอะไรอย่างนี้
บางคนก็จะบอกว่ามันน่ากลัวแต่เนี่ยพอ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดตุ๊กแก feel แบบ feel แบบกิ้งก่าแต่แล้วหางก็จะอ้วนๆ

มันมีหลายราคา มันมีหลักพันหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่ตัว